ร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
มาแล้ววันนี้แนะนำร้านนี้เลยค่ะ
เขาต่อยอดจากธุรกิจฟาร์มปูนานน้ำใส
ชื่อว่าแครปเฮาวส์นะคะ
เขาเลี้ยงในระบบน้ำปลาปลาทำให้ตัวปูสะอาดคุณ
ไร้กลิ่นดินแล้วก็ไม่มีเศษดินอะไรติดอยู่ด้วย
พอแกะออกมาจะเจอปอดที่ใสสะอาด
มันมันจะเหลืองสวยไร้เศษดินตามธรรมชาตินะ

ขนมจีนน้ำยาปูนาน้ำใส

น้ำพริกปูนาสี่รสอ่องมันปูนี่
ใช้มันปูแท้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีน้ำปู

ใครสนใจสั่งได้แคปได้ตามช่องทางนี้เลยจ้า

ถ้าอยากจะฝากร้านหรือจะไปดูร้านต่าง

ให้เราฝากร้านก็ส่งภาพมา สองถึงสาม